เกือบจะชกกันแล้วระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่
คือเคลียร์กันไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ

การก่อสร้างถนนเข้าหมู่บ้านของจังหวัดกราศิลป์แห่งหนึ่งนะครับ
แต่ทีนี้มันติดตรงที่เจ้าของที่ดิน
ไม่ยอมให้ผู้รับเหมาเข้ามาย้ายแนวเสาไฟฟ้า
มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่โตเถียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน
เกือบจะอย่างนี้แล้วคุณไปดูกันนะฮะ
เอาอีเดาจังไหนข่อยบ่เป็นคนอีเดาไหมสามสิบไร่เหลืออยู่ยี่สิบแปดไร่เจ้ายอมบ่ ความชัดเจนคือคือในใบของเจ้าถืออยู่เดี๋ยวนี้นะความบริสุทธิ์ใจ โอ้โหเนี่ยคุณ

เหลือแค่ตรงนั้นช่องนี้

เพราะเสาไฟฟ้า
เห็นไหมเสาไฟฟ้ามันล้ำมาแบบนี้

มันก็เลยขาดขาดเกินแหว่งอยู่แบบนี้

ก็ถ้าย้ายง่ายเจ้าของที่ดินให้ช่างรับเหมา

แต่ทีนี้มันไม่จบตรงที่ว่าเจ้าของที่ดินก็ไม่ยอม

นนำชาวบ้านคนนี้นะฮะก็แสดงความไม่พอใจ
เพราะว่าการก่อสร้างถนนมันก็เลยล่าช้าไปอีกนะครับ

อยู่ใกล้กับแนวการก่อสร้างถนน
คือก็ไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่รังวัดที่ดิน
เข้ามารังวัดแนวที่ดินของที่ตัวเองก่อน
พอวัดไม่ได้มันก็เลยตัดสินไม่ได้ว่า

เจ้าของที่ดินอ้างว่าการก่อสร้างถนนใหม่เนี่ย

แล้วเขาก็อ้างว่าไอ้แนวปักเสาไฟฟ้าหกต้นที่ข้างทางเนี่ย
จริงเป็นแนวกรรมสิทธิ์ที่ดินเดิมของเขาด้วยซ้ำ
ถนนที่ทำอยู่เนี่ยล้ำที่ดินเขาทั้งหมดเลย
เรื่องนี้ทางประหลัดอำเภอฝ่ายศูนย์ดำรงธรรม
อำเภอห้วยเม็กนะฮะนายพัทรพลเหล่าราชเนี่ย
ก็เป็นคนกลางเข้ามาไกลเกลี่ยข้อพิพาทที่ดินระหว่างชาวบ้าน
กับนายลำพูนโสโทอายุหกสิบหกปี
เจ้าของที่ดินที่ใกล้พื้นที่ก่อสร้าง
บริเวณถนนกำลังก่อสร้างตรงนี้นะครับ
บรรยากาศการไกลเกลี่ย

ธรรมดาเราจะบอกไกลเกลียด้วยความเรียบร้อยใช่ไหม

เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องการให้รังวัดที่ดินเพื่อความชัดเจน
เนื่องจากนัดหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายรังวัดมาแล้ว
และการก่อสร้างมันจะได้เดินหน้าไปได้ไม่เว้าไม่แหว่งแบบนี้
แต่ทางด้านของเจ้าของที่ดินเองไม่ยอม
โดยอ้างว่าทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
คัดค้านการรังวัดที่ดินนะครับ
ทีนี้ฮะเจ้าของที่ดินเขายืนยันอ้างกรรมสิทธิ์ยังไง

เขาเทล็อกทางนั้นก่อน ย่ำเท มันเลยมาเข้าทางเข้านะครับ ย้ายแล้วแล้วนี่มันไม่ได้ย้ายซ้ำนี่นะครับ ต้องได้ย้ายลักเข้าไปที่ผมอีกเลย
มีโฉนดครับที่พ่อเฒ่าที่แรกเนาะครับ ก็ว่าเนี่ยเสริมได้เกียรติก็ขอแล้วว่า เออ ทางนั้นดึงมาว่าเอาออกคือทางดึงมาปั๊บ เอาลักเนี่ยบ่ดึงขึ้นครับ ผมไม่พอใจ
เนี่ยฮะผมไม่พอใจฮะถนนตรงนี้หกเมตรเนี่ยกว้างหกเมตรนะ

แต่ทีนี้ทางประธานสภาเทศบาลตำบลคำเหมือดแก้ว
ก็บอกว่าก่อสร้างถนนคอนกรีตบ้านหนองกรัง
ระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรคุณ กิโลกว่าเอง

มีการทำประชาคมผ่านมติเห็นชอบของทุกฝ่ายแล้ว

ติดตรงเจ้าของที่ดินไม่ยอมให้ผู้รับเหมา
เข้าไปย้ายเสาไฟฟ้าจำนวนหกต้น

แล้วก็ยังมีการเรียกร้องค่าเสียหาย
ว่าการทำถนนไปลุกล้ำที่ดินเขาอีกสองแสนกว่าบาท
ส่วนชาวบ้านคนอื่นนะที่มีที่ดินติดกับถนนที่กำลังก่อสร้าง
ยินยอมพร้อมใจกันให้สร้างถนนได้

คุณถ้าเกิดว่าเขาตกลงกันไม่ได้ตกลงกันไม่ลงตัว

ตอนนี้คุณคือยังตกลงกันไม่ได้แหละไม่ลงตัวแหละ

ตอนนี้ต้องให้ศูนย์ดำรงธรรมจะทำหนังสือไปยังสำนักงานที่ดิน
เพื่อขออำนาจศาลดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องเอาให้ถูกต้อง
ว่าตกลงอะไรไปล้ำที่ใครกันแน่
ถ้าเจ้าของที่ดินบอกคุณมาล้ำเรา

เรื่องทุกข์ชาวบ้านเราก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเหมือนกันนะฮะ